สถานะหัวใจของหนุ่มตีหน้าหล่อคนนี้กันบ้างนะคะ
สำหรับหนุ่มเจมส์มาตอนนี้เนี่ยชาวโซเชียลเขาแบบว่า
เข้าไปสอดส่องดูในอินสตาแกรมของหนุ่มเจมส์มาว่าเฮ้ย
มีสาวดูแลหัวใจแล้วหรือยังนะคะแต่ล่าสุดมีคนตาดีคุณ
เห็นหนุ่มเจมส์เนี่ยควงนักแสดงสาวร่วมช่อง
น้องเดียน่าฟริโป้ไปดินเนอร์กันแบบสองต่อสองซึ่งสาวเดียน่าเนี่ยนะ
เป็นนักแสดงสาวที่หนุ่มเจมมาเขาปฏิเสธมาตลอดว่า
ไม่ใช่แฟนกันเป็นแค่พี่น้องกันคือเมื่อก่อนเนี่ยก็มีกระแสข่าวจงข่าวจิ้นอะไรออกมา

มีคิมไปด้วยมีผมมีเดียน่ามีผมมีพี่อาไปกันเป็นกลุ่มแล้วก็ไม่ได้จีบกันด้วย
ยันครับไม่ได้จีบแต่ว่าอยากให้ไปดูละคร

แต่ส่วนผมกับดิน่าก็เป็นพี่น้องกันรู้จักกันมานานแล้ว
เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกันมากครับผม
ตอบเสียงดังฟังชัดเจนนะคะว่า

สรุปว่าตอนนี้เจมาก็ยังคงโสดสนิทต่อไปนะคะ
อยู่ให้พี่ชุ่มใจเล่นไปก่อนนะจ๊ะ

กินข้าวกินข้าวนะคะไม่มีพิรุธอะไรเลย